น้องดอมเป็นคนลงต้องเรียกว่าตอนนี้เขาต้องเรียกว่าทิศดอมไหมคะ?

ก็ศึกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่บวชเนรกันนะครับ
สมเนรทีมหมูป่าสิบเอ็ดรูปนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูพิธีกันหน่อยนะครับมีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีพิธีลาศิกขาสมเนรทีมหมูป่าสิบเอ็ดรูป
ที่บรรพชาอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ก็ บวชเนรครบเก้าวันแล้วนะครับ
มีพิธีลาศิกขาที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
พิธีนี้ก็มีพระเอกพลหรือว่าพระโค้ชเอกนะครับ
ที่มานั่งอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
โค้ชเอกนี่บอกตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ก่อนบวช
ว่าจะอยู่จนครบพรรษาสามเดือนนะแล้วจะลาศิกขาเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
น้องอดุลสามอ่อนนะฮะหรือว่าน้องดุลหนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่าที่นับถือศาสนาคริสต์
ไม่ได้บวชเนรด้วยก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับ
นี่ฮะก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าช่วงทำพิธีนะครับ
พิธีลาศิกขามีครูบาอริยชาติเกจิอาจารย์ชื่อดัง
เจ้าวาดวัดแสงแก้วโพธิญาณที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมาร่วมด้วยนะครับ
เริ่มต้นด้วยการที่พระสงฆ์นำบูชาพระรัตนัตรัย
ก่อนที่จะร่วมกันสวดมาติกาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม
ฮีโร่ที่เสียชีวิตจากการเข้าไปช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวง
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
จากนั้นสมเนรทั้งหมดได้นำดอกไม้ทูบเทียนกราบขอเข้ามาเจ้าคณะอำเภอแม่สาย
และพระสงฆ์ในพิธีก่อนท่องคำกล่าวปฏิญาณที่จะละจากสมณเพศออกเป็นคฤหัสถ์สามครั้ง
พระสงฆ์จับผ้าสังคติออกจากบ่า แล้วก็สวดเมื่อสามเณรกราบสามครั้งแล้วก็ออกไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดคารวาส
ได้ให้พรให้ทีมหมูป่าทุกคนที่ลาศิกขา
ให้ถือศิลป์ห้าเป็นสรณะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
แล้วก็ขอให้ตั้งใจศึกษาพระธรรมด้วย
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของทุกฝ่ายต่อไป
โดยหลังจากที่เสร็จพิธีทั้งหมดแล้ว
ครูบาอริยชาติก็มัดข้อมือให้ทีมหมูป่าที่ลาศิกขาบททุกคน

ขณะที่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาวประกาศ

สามเณรชะนินวิบุญรุ่งเรือง

อยากจะบวชต่ออีกสักสามวันเพราะว่าผูกพัน

ท่านก็ปลอบไปนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ย
ถึงจะศึกไปแล้วก็สามารถมาวัดได้

ดูแลการเดินทางกลับอย่างใกล้ชิดด้วย

หลังจากการศึกไม่กี่ชั่วโมง

ไลค์นี่เป็นแสนแล้วนะคะน้องดอม
คือต้องบอกว่าน้องดอมนี่เป็นขวัญใจของ

เห็นรูปเห็นคลิป

ถูกจนต้องมานั่งชี้แจงแล้วก็แท็กเฟซบุ๊คคุณแม่ว่า

พระโค้ชเอกท่านก็ยังบวชอยู่นะฮะ